ไปดูเรื่องของการฝากเงินโอนเงินกันหน่อยคือก็ต้องยอมรับว่าค่ะว่าพอมันเป็นเครื่องจักรเป็นเป็นเครื่องแบบแมทชีนอ่ะมันก็มีโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าเออเรอได้ผู้ชายคนหนึ่งเขาเอาเงินเข้าไปฝากครับแล้วปรากฏว่ามันมันไม่เข้าค่ะคือโอนผ่านตู้อัตโนมัติแล้วปรากฏว่ามันมันไม่เข้าเครื่องอ่ะแล
การแจ้งความ นายกล้านรงค์บอกว่าเขาเป็นลูกจ้างร้านขายเนื้อหมูในตลาดหัวอิฐค่ะ ยี่สิบสาม สิงหาคมเนี่ยเขาเอาเงินสด สี่พัน บาทไปโอนผ่านตู้ฝากเงินอัตโนมัติ แต่มารู้ทีหลังว่ามันโอนเงินไม่สำเร็จ
เช้าวันที่ยี่สิบสี่สิงหาคมก็เลยไปลงบันทึกประจำวันค่ะเพราะว่า กลับไปที่ตู้มันไม่มีเงินแล้วอะ
เงินมันไม่อยู่แล้วอะค่ะ ทีนี้ ยี่สิบเจ็ด สิงหาคม ตัวเขากับนายจ้างของเขานางศศิภาการันเนี่ย
ขอดูภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคารก็เห็นชัดล่ะค่ะว่า
หลังจากที่เขาทำรายการเสร็จมีผู้หญิงวัยกลางคนมาทำรายการต่อ
แล้วก็หยิบเงินสี่พันบาทของเขาออกจากตู้ไปเลย
แต่ว่าด้วยระบบความปลอดภัยแล้วก็ความเป็นส่วนตัวของธนาคารนะคะ
ธนาคารให้ดูภาพก็จริงแต่ว่าไม่อนุญาตให้เขาบันทึกภาพเอาไว้
ก็เลยต้องไปทำหนังสือแจ้งความเพื่อยื่นเรื่องไปที่ธนาคาร
เพื่อขอภาพนี้ ไปแจ้งความอีกทีนึง
ซึ่งเมื่อวานค่ะนายกล้านรงกับนางสาธิภานายจ้าง
ก็ถึงได้เอาหนังสือที่ตำรวจออกให้ไปยื่นกับผู้จัดการธนาคารอีกครั้ง
คือที่เห็นนางสาธิภาเดือดขนาดนี้เพราะว่าเขาเป็นเจ้าของเงินไงคุณ
คือผู้ชายนายกล้านรงค์ไปโอนให้แต่เงินเนี่ยเงินของเขาไง

เยอะสิคุณบวกไปอีกพันหนึ่งก็ครึ่งหมื่นแล้วนะ

ทีนี้นายกล้านรงกับนางศาสิภาก็ยอมรับนะคะ
ว่าสี่พันนี้มันกระทบกระทบต่อธุรกิจของเธอและของเขาเลย

บอกจะโอนแล้วทำไมไม่โอนเนี่ยมันเสียเครดิตเจ้าของหมู
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเอาไปยื่น
ธนาคารก็ต้องให้ภาพกล้องวงจรปิดเขาด้วยนะ

เพราะยังไม่ได้รับคำตอบเลยว่าธนาคารจะให้ภาพเมื่อไหร่